มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบเกือบตีสองที่ผ่านมาค่ะของวันนี้นะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังพื้นที่ของสพเมืองตรังเขา
เป็นสถานบันเทิงยามค่ำคืนนะคะที่เที่ยวดื่มเหล้ากัน
พอไปเที่ยวกลางคืนก็มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขม่นกัน
ถึงขั้นแบบเอาขวดเนี่ยตีหัวแล้วก็มีปืนด้วยนะเอาปืนเข้าไปเที่ยว
ยิงปืนใส่ไปสามนัด วัยรุ่นที่ถูกยิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีจังหวะที่พอคนที่ก่อเหตุยิงเสร็จนะ
แล้วเขาจะหนี เขายิงในที่เที่ยวอะแล้วคนอยู่เยอะมาก
เหมือนกับยิงเปิดทางเพื่อให้ตัวเองหนีไป

เนี่ยค่ะ อืม
นี่เป็นร้านโรงเล่ามหานครแอดตรัง
ริมถนนสายตรังพัทธลุงอำเภอเมืองตรังนะคะ
ก็ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ย
จังหวะนี้เป็นการยิงเปิดทาง
แล้วดูสิคนหมอบกันทั้งที่เที่ยวทั้งหมด
โอ้โหนี่มือยิงคนร้ายนี่คือตอนจะออกไปนี่เดินกราดยิงอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมีคนไปเที่ยวเขาได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ

เนี่ยค่ะคือคลิปนี้นะคะภาพแรกเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย
จะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำใส่กางเกงขาสั้น

สั่งเก็บเงินแล้วก็ดูรายการว่าสั่งถูกต้องไหมเครื่องดื่ม
นับนับนับแล้วก็นับเงินให้พนักงานระหว่างนั้นน่ะ
มีผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนั่งอยู่

มีผู้ชายผู้หญิงรวมกันอยู่ประมาณสิบคน

ผู้ชายใส่เสื้อสีดำก็ไม่ได้สนใจอะไร
ทำให้ผู้ชายคนนั้นเรียกพนักงานร้านเข้าไปคุย

ก็คว้าขวดฟาดหัวผู้ชายที่ใส่เสื้อดำเลยค่ะ
คือฟาดหัวไปแรงมากแล้วก็ชักปืนออกมา
ปืนเอาไว้ที่เอวเอาปืนไปเที่ยวด้วย
แล้วก็ยิงใส่ผู้ชายที่ใส่เสื้อดำไปสามนัด
เนี่ยจังหวะตรงนี้ค่ะ

ส่วนเพื่อนก็หมอบลงแล้วก็หนีตายกันจ้า

แล้วก็เป็นจังหวะที่เหมือนกับยิงเปิดทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบตีสองแล้วคุณผู้ชมเหมือนกับร้านกำลังจะปิดนะคะ
ตำรวจสพเมืองตรังก็ไปตรวจสอบนะคะ
ผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงคือนายสิริพลแต้มประสิทธิ์อายุยี่สิบสองปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มิลลิเมตรเข้าที่หน้าอกซ้าย
เข้าที่หัวเหน่าแล้วก็ลำตัวด้านซ้ายรวมสามนัดนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิต
นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บอีกหกคนค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ในจำนวนนี้คือนายทวีรัฐชูยังอายุ ยี่สิบสอง ปีที่อาการสาหัสนะคะ
คุณหมอต้องรีบผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิต
ส่วนที่เหลือก็ถูกยิงถีกขาแล้วก็เหมือนกับถูกกระเบื้องอะค่ะ

ในจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรตกอยู่ สิบ ปลอก

ก็มีเศษขวดแก้วแตกกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปเขาก็ร้านปิดเปิดไฟสว่างเนี่ย
โอ้โหโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนรนาศเศษแก้วแตกเกลือนพื้นเลย
มีกองเลือดขนาดใหญ่อยู่สองจุดด้วย
ตำรวจก็ไปคุยกับพนักงานเสิร์ฟนะคะ แล้วก็คุยกับผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ ครับ
ต่างพูดตรงกันว่าคนก่อเหตุคือนายอาคมแน่
นายอาคมหรือนายชะยะพลเสียมไหมอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
นายชะยะพลคนนี้เป็นลูกค้าที่มาร้านนี้เป็นประจำ

ก่อนเกิดเหตุนายชะยะพลไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วย
รวมแล้วประมาณสิบคนก็ต่อโต๊ะอยู่ด้านหน้าเวทีอะค่ะ
ผู้ตายเนี่ยนายสิริพลเขามากับเพื่อนเหมือนกัน
ผู้ชายผู้หญิงรวมกลุ่มก็สิบกว่าคนเหมือนกัน
นั่งแยกโซนกันอยู่แต่ว่าอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเหมือนกันนะคะ

เพื่อนผู้หญิงของทั้งสองฝ่ายกระทบกระทั่งกัน
นำมาซึ่งการเอาขวดไปฟาดหัวแล้วก็ไปยิงเขาเนี่ยค่ะ

ก็คือผู้บาดเจ็บ จำนวนเจ็ดคนก็คือนายสิริพล หรือหรือหนึ่งแต้มประสิทธิ์
เป็นเด็กอำเภอนายง แล้วก็พวกมามาเที่ยวที่ห้องอาหาร นะครับ
ระหว่างที่เที่ยวนี่ก็มีผู้หญิงมาด้วยก็ กลุ่มผู้หญิงก็มีการมีปัญหากันเล็กน้อย
แล้วก็ คนร้ายนี่ก็คือ ที่เรากำลังจะออกหมายจับเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
เขาก็มีการไม่แสดงความไม่พอใจ แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิง
ยิงจนว่าถูกผู้บาดเจ็บจำนวนเจ็ดคน
ได้ในเจ็ดคนที่ได้เสียชีวิตไปหนึ่งคนเหลือหกคนที่บาดเจ็บ

อีกหนึ่งคน อีกห้าคนนั้นไม่ไม่สาหัสถูกที่ที่ขาเป็นส่วนใหญ่
พนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับนายชยพลนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธเข้าไปในสถานบันเทิงโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็มีการเชิญเจ้าของร้านนะคะสถานบันเทิงแห่งนี้ไปสอบปากคำด้วยนะคะ
กรณีที่ปล่อยประละเลยแบบนี้ได้ยังไง
ให้นายชะยะพลคนนี้พกปืนไปในร้านนะคะ
เดี๋ยวจะเตรียมให้มีการเสนอพิจารณาว่าปิดเถอะ
ร้านนี้ปิดชั่วคราวไปก่อน
เพราะว่าร้านนี้นะคะคนในพื้นที่บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะทะเลาะกันแบบนี้
ไล่ยิงกันเนี่ยบ่อยนะคะ
แล้วก็ทางร้านไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลได้เลย
แล้วก็มีรายงานว่านายชะยะพลคนก่อเหตุเนี่ย
เขาเคยตกเป็นผู้ต้องหา
ฆ่าคนตายมาแล้วนะเมื่อสองปีก่อนนะคะ
เหมือนกับทำตัวเป็นขายใหญ่อยู่ในร้านเหล้าแห่งนี้
ไปเที่ยวบ่อยสนิทกับเจ้าของร้านเป็นขาใหญ่
ก็พกปืนเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วคนไปเที่ยวไปใช้บริการ
เขาจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไร

ในเมื่อคุณยังมีคนที่ทำตัวเป็นนักเลง
พกปืนพกอาวุธเข้าไปเที่ยว

เราก็พร้อมจะเกิดอันตรายมาถึงตัวตลอดเวลา

แล้วไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะ